ลอตเตอรี่ออกจ้า
เป็นวันที่เราทุกคนจะรวยรวยรวย
วันนี้เราก็เลยรวบรวมตัวเลขสุดปัง

มากันที่สองพี่น้องลูกหลานพญานาค

สาวลาล่าเขาอัปเดตจมูกที่ไปงัด

คือไม่ค่อยมีอาการเขียวช้ำสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมถ้าสังเกตดูนะ

และเชื่อว่าพอถอดเปลือกออก

ดวงจะปังปั๊บอย่างแน่นอนเลยนะคะ

ถูกต้องแล้วค่ะพูดถึงโงเห้ง
ก็มาพูดถึงเรื่องดวงกันบ้างดีกว่า

ไลฟ์บอกตัวเลขที่ชื่นชอบนะคะ

และเก้าห้านะจ๊ะ

ตรงทุกตัวที่ดิฉันซื้อแล้ว

ไปกันต่อค่ะกับเรื่องราวตัวเลขจาก

ทั้งคู่เนี่ยเขาไปไหว้ขอโชคขอลาบ
เลยซึ่งก่อนที่ทั้งคู่เนี่ย
อาจารย์โอเล่ที่เดินทางไปถ่ายทำราย

ทั้งคู่จะเสี่ยงเซียมซีได้เลขที่
ซึ่งผลที่ออกมาเป็นยังไง

แล้วแต่ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณนะครับ

พี่ พี่เฮ้
เลขสาม

เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าท็อฟฟี่จะได้เลข ขี้

จ๋าแม่จ๋า สามกับเจ็ดก็เลขคี่ เลยอะบรรยากาศ

แล้วก็อาจารย์ก็ทำนายแม่นอีก
ซึ่งจากคลิปเนี่ยพี่ท็อฟฟี่กับพี่ส้มเชง

จะได้มาร่วมทำบุญให้กับแม่ย่าด้วยกันนะคะ
โหขนลุกสู้ไปเลยอะคุณผู้ชม
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะมาดูพระเอกกันบ้าง
พระเอกถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
บิ๊กเอ็มกิตริสจากวิกหมอชิดคุณผู้ชมนะคะ
ก็ไปร่วมงานบวงสวงค่ะก็มีขั้นตอนของการจุดทูบ
อยากให้คุณผู้ชมดูนะคะภาพนี้เขาโพสต์เองเลย
คุณผู้ชมดูไหมคะเปลวทูบเปลวไฟขึ้นมา
มันคลับคล้ายคลับคลาวว่าเป็นเลขแปดค่ะคุณผู้ชม
หลายเสียงในห้องส่งโอ้โหส่งความคิดเห็นมาทันทีนะคะ
ว่าเลขแปดค่ะเพราะว่ามันชัดมากจริงค่ะ

บิ๊กเอ็มเคยไปหมุนตัวเลขหน้าพิธีบวงสวง
ก็ได้เลขแปดหกเหมือนกัน แบบนี้เลยคุณผู้ชมนะคะ เอาล่ะ
อีกท่านหนึ่งละกันค่ะคุณแม่ดิวอริสลาค่ะ
เรียกว่าสามีดีมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ
คุณสามีพ่อของลูกนะคะอย่างเซบาสเตียนสายเปย์ค่ะ
จัดให้ลูกแล้วก็ภรรยาเนี่ยคุณผู้ชมจัดเต็ม
สิ่งที่ปังที่สุดดีที่สุดเลิศที่สุดนะคะให้กับลูกชายคนแรกน้องไซรัสนะคะ
กับรถใหม่ที่เห็นเนี่ยแหละค่ะรถคันใหม่หรูหรามากเป็นรถครอบครัวค่ะ
และแน่นอนค่ะบันเทิงไทยรัฐของเราก็ซูมเข้าไปค่ะ
โฟกัสเข้าไปที่ป้ายแดงค่ะคุณผู้ชมนะคะ
เลขทะเบียนททหารหกเก้าหกเก้าอุ้ย
มันคล้องจองกับเลขของลาล่าธัญญาเลย
หันหน้ามาสบตากับพลอยเลยงานนี้นะคะไม่รู้ว่าใครจะปังนะคะ
ฟังทุกคนแน่นอนถ้าดูอยู่ตอนนี้ รถของคุณเซบาสเตียนเนี่ย
เจ็ดสามสามเจ็ดเมื่อกี้ใครให้นะตอนแรกใช่ไหม

อุดรธานีเขาฮิตกันมาก โอเชอรี่ไปใช่ไหม
มีงานทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุดรธานีครบรอบเจ็ดสิบสามปี
ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเดินเที่ยวงานปุ๊บเขาก็พูดกันให้แซ่บ
เลขนี้ดิฉันหาตามแผงลอตเตอรี่ไม่มีสักใบ
จริงเหรอ ขายเกลี้ยงแสดงว่าเป็นเลขดัง
เก้าก็มาแรงเพราะว่าเป็นเลขอายุของหลวงปู่ท่านหนึ่ง
จะบอกอย่างนี้คุณผู้ชมยิ่งใกล้โค้งสุดท้ายแบบนี้ตัวเลขมันผุดขึ้น

มีเลขอะไรก็ไม่รู้แหละแล้วแต่คุณชอบแต่ ขอบคุณมากๆ
นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทยรัฐ แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืม
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุกช่อง
ทางออนไลน์ และชมสดได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ค่ะ